ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวเกี่ยวข้องกับพระเหมือนกันนั่นก็คือพระเด็ดที่หายตัวไปกว่าหนึ่งเดือนกับสองวัน

ค่ะหลายคนก็เป็นห่วงเป็นใยว่าถูกฆาตกรรมหรือเปล่าอย่างไร
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วหลงป่าจริงเจอ

เป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมค่ะแล้วก็บอกว่าที่ยังอยู่ได้นี่นะก็
ฉันหยวกกล้วยฉันหยวกไว้ต่างนะครับในการทานเพื่อประทังชีวิตไป

โดยการพบตัวพระเด็ดคงกระพันธ์อายุห้าสิบหกปีเนี่ยนะคะ
ก็เจอเมื่อช่วงประมาณตีสามของวันที่สิบแปดมกราคมค่ะ
เจออยู่ที่บริเวณถ้ำห้วยน้ำใสบนเทือกเขาผาขี่ควายห่างจากจุดค้นหาประมาณห้ากิโลเมตร
ยังคงพูดได้ยังแข็งแรงมีสติดีนะคะแต่ว่าผอมลงเล็กน้อย

หลังจากที่พบตัวพระเด็ดแล้วค่ะเจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปพักฟื้นที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทยทันทีเลย
เพื่อตรวจเช็คร่างกายแล้วก็ฟื้นฟูสภาพร่างกายที่เรียกว่าไม่ได้รับประทานอะไรมาเป็นเดือนเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นพระเด็จก็มีสภาพร่างกายนั้นแข็งแรงดีนะคะสามารถพูดคุยตอบโต้ได้เพียงแค่ว่าน้ำหนักนั้นลดลงไปเล็กน้อยค่ะ
ต่อมานะคะพลตำรวจตรีถาวรแสงฤทธิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลก
พร้อมคณะที่มาโรงพยาบาลนะคะก็มาเยี่ยมมาให้กำลังใจ
หลังจากที่มีการเตรียมแผนใช้เฮลิคอปเตอร์ค้นหาแต่ว่าชาวบ้านนั้นมาเจอตัวซะก่อนนะคะ
โดยพระเด็ดได้เล่าเหตุการณ์หลงป่าให้ฟังเล่าว่าวันที่สิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมานั้นนะคะ
รับกิจนิมนต์จากญาติโยมให้ขึ้นไปสวดมนต์ในการทำพิธีตั้งเสาปักธงชัยใหม่
หลังจากเสานั้นหักเพราะว่าลมแรงซึ่งเสาก็อยู่บนยอดเขาสูง
มันก็ได้รับผลกระทบโดยมากับพระอำนาจแต่ว่าด้วยสุขภาพของพระเด็ดเองไม่แข็งแรง
ก็เลยเดินช้าพระอำนาจก็เดินเดินขึ้นไปก่อนจนถึงยอดเขา
พอหายเหนื่อยพระเด็ดก็ออกเดินทางตามทางไปเรื่อย
จนไม่เห็นร่องรอยมองไปตรงไหนเนี่ยก็เป็นป่าหมดเลย
คือพลัดหลงกับพระอำนาจด้วยแล้วก็ไม่รู้เส้นทางจะไปยังไงต่อ

ไปถึงแล้วค่ะไปกันสองรูปด้วยเนี่ยนะคะ
พระเด็ดเลยว่ายังไงดีตัดสินใจจะกลับวัดบ้านพร้าวแล้วกัน
โดยการเดินไปทางซ้ายมือตลอด แต่ปรากฏว่ามันกลับลึกไปเรื่อยๆค่ะ คุณทัศนัยคุณมนฤดีค่ะ
จนกระทั่งพระเด็ดบอกว่าไปเห็นชายสองคนหน้าตาเหมือนกัน
คาดว่าน่าจะเป็นฝาแฝดล่ะ ใส่เสื้อใส่กางเกงสีดำผมยาว
พาเดินเข้าไปในป่าจนไปถึงถ้ำห้วยน้ำใสนี่แหละ
ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงพระเด็ดบอก
ผู้ชายทั้งสองคนบอกพระเด็ดว่าให้อยู่ในถ้ำเดี๋ยวจะมีคนมารับ
ตรงนี้คือน่าขนลุกเพราะว่าคือพระท่านก็บอกว่า
ระหว่างเดินไปเนี่ยให้พระเดินนำสองคนนี้เดินตามและระหว่างทางไม่พูดอะไรเลย
แล้วแต่งกายเหมือนกันเสื้อดำกางเกงดำผมยาวแต่ว่าหน้าตาเนี่ยผิวขาวหน้าตาดี
แต่พอไปถึงถ้ำแล้วเนี่ยชายสองคนนี้หายไปทันที

แล้วเดินอยู่สามวันโดยที่ไม่หยุดเลยนะระหว่างที่เดินกันสามคนเนี่ยไม่ได้มีการพูดคุยถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แต่แค่บอกว่าเดินไปท่านเลี้ยวซ้ายท่านเลี้ยวขวาท่านแต่ท่านอยู่ในถ้ำนะเดี๋ยวมีคนมารับแค่นี้
บอกทางนำทางพอเสร็จแล้วก็หายไป

หรือเปล่านะแต่ก็ไปถึงถ้ำอย่างปลอดภัยแล้วก็อาศัยอยู่ในนั้นแหละค่ะกินกล้วยดิบปลีกล้วยหยวกกล้วยยอดหวายอะไรที่มันทานได้ที่เป็นธรรมชาติ
ทานเพื่อประทังชีวิตซึ่งมันอยู่ใกล้ใกล้กับถ้ำที่พักที่อาศัยอยู่
โชคดีนะคะที่พระเด็ดนั้นมีมีดอยู่เล่มหนึ่งมีไฟแชคติดย่ามไปสามอันก็ยังพอใช้จุดไฟ หุงข้าวรับประทานได้นะคะ
พอข้าวสารหมดก็กินหยวกกล้วยกินอย่างอื่นที่เป็นพืชผักผลไม้ไปแทน ทุกๆวันค่ะก็จะตะโกนไปเรื่อยๆว่าพระเด็ดอยู่ตรงนี้นะพระเด็ดอยู่ตรงนี้นะ อืม
เพื่อให้คนแบบเผื่อจะมีคนผ่านแล้วได้ยินใช่ไหม
ใช่เนี่ยค่ะก็เป็นวิธีการที่อยู่ในถ้ำแห่งนี้ของพระเด็ดแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับพระอำนาจด้วยเพราะหลายคนตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมีปัญหาอะไรกันไหม

แล้วก็ขอโทษในอำนาจหรือพระอำนาจด้วยที่
สงสัยว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการหายตัวของพระเด็ด

ก็เป็นว่ากลับมาปลอดภัยได้เจอกันก็ดีแล้ว

ยังคงคุยกันอยู่ว่าชายสองคนนั้นน่ะ

ทำไมถึงมาช่วยพาพระท่านเดินไปถึงที่ถ้ำได้สามวันสามคืน
ท่านก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ร่วมเดือน

เดือนกับสองวันอะ กินหยวกกล้วยใช่ไหม โอ้โหนะฮะ ใช่

น้ำหนักท่านลงไปพอสมควรแหละแต่ว่าก็แข็งแรง